คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนะคะ
เราเจอกันแบบนี้ทุกอาทิตย์แหมช่วงนี้ฝนฟ้ากระหน่ำเหลือเกินค่ะ
ทุกพื้นที่เลยในประเทศไทยนะคะแล้วไม่รู้สิเวลาที่อากาศเป็นแบบนี้เนี่ย
หลายเพลงเวลายิ่งฟังมันจะเหงามากเป็นพิเศษ
มันอาจจะเป็นได้จริงนะคะที่เขาบอกว่าสภาพอากาศมีผลต่อสภาวะของจิตใจ
บางเรื่องที่เราสามารถจะเข้มแข็งแล้วก็รับมือได้เราอาจจะอ่อนแอมากขึ้นในช่วงหน้าฝนก็ได้
เพราะฉะนั้นมีอะไรอยากเล่าให้ฟังมาเลยนะคะ
วันนี้มีคำถามหนึ่งที่น้องผู้หญิงคนนี้ส่งเข้ามาลองมาฟังคำถามของวันนี้ดูนะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะชื่อบัวค่ะบัวอายุสามสิบเจ็ดปีมีลูกสี่คน
บัวมีเรื่องอยากขอคำปรึกษา บัวกับสามีคบกันมาตั้งแต่ตอนเรียนมัธยมต้น
โห ถือว่าเป็นความรักที่ยาวมากเลยเนาะ
และหลังจากจบมหาวิทยาลัยบัวก็แต่งงานกับสามีเลย
ซึ่งแม่ของบัวยกบ้านเล็กหลังหนึ่งให้เราอยู่ด้วยกัน
ก่อนแต่งงานสามีพูดกับบัวมาตลอดว่าอยากมีลูกชาย
พอแต่งงานปั๊บเปิดอู่เลยค่ะลูกคนแรกเป็นลูกสาว
หลังจากนั้นสองปีด้วยความที่สามีอยากมีลูกชาย
ก็เลยตัดสินใจมีลูกกันอีกครั้งคนที่สองก็ยังเป็นผู้หญิงค่ะ
และเมื่อไม่ได้ตามที่หวังสามีก็ยังไม่ให้บัวปิดอู่
บัวตั้งท้องคนที่สามและคนที่สี่ก็ยังเป็นผู้หญิงทั้งหมด
คือที่พี่อื้อหือไม่ใช่อะไรนะคะไม่รู้เหมือนกันว่า
กดดันกันและกันมากเกินไปหรือเปล่า รอให้ลูกผู้ชายมาเกิด
และเราก็มีลูกไปเรื่อยคือวันนี้การมีลูก
คำว่ามีลูกเมื่อพร้อมไม่ได้แปลว่าพร้อมในเรื่องของทรัพย์สมบัติอย่างเดียวนะ
พร้อมด้วยเรื่องของแรงกายและแรงใจในการสร้างครอบครัวให้อบอุ่นพร้อมพอ

คราวนี้สาวสาวสี่คนค่ะลูกทั้งสี่
บัวก็มานั่งคิดว่าลูกสี่คนค่าใช้จ่ายเยอะแล้ว
ก็เลยดึงดันจะทำหมันสุดท้ายสามีก็เลยยอม
เลี้ยงดูลูกกันตามปกติสามีไปทำงาน
บัวก็เป็นแม่บ้านดูแลลูกเรื่องค่าใช้จ่ายต่างสามีเป็นคนหาทั้งหมด
บางครั้งสามีโหมงานทำโอทีหรือว่าเข้ากะแทนเพื่อน

ตอนนั้นบัวเห็นใจเขามากนะคะแต่บัวก็ต้องเลี้ยงลูก
ก็เลยไม่มีเวลาทำงานเพื่อจะช่วยเขา
จนกระทั่งลูกของบัวเริ่มเข้าเรียนได้สองคน
สามีบอกว่าหาอะไรมาขายเถอะอย่างน้อยจะได้มีเงินช่วยจุนเจือครอบครัวอีกทางหนึ่ง
เขาบอกว่าลำพังเขาคนเดียวคงหาเงินได้ไม่พอ
ประกอบกับลูกอีกสี่คนในอนาคตต้องเข้าเรียน
อันนี้แหละค่ะที่พี่อ้อยบอกว่าความพร้อมมันจำเป็นมากจริง
นะคะเขากลัวว่าตัวเขาคนเดียวจะหาเงินมาหมุนไม่ทัน
บัวก็เลยเริ่มคิดจะหาซื้อของจากสำเพ็งมาไลฟ์ขาย
ถามว่าขายดีไหมก็พอขายได้ค่ะแม้ว่ากำไรจะไม่เยอะมาก
แต่ก็ช่วยเหลือสามีได้บ้างออกค่าใช้จ่ายได้อยู่พอสมควร
กระทั่งลูกเข้าเรียนครบสี่คนก็เลยทำให้เรามีเวลามากขึ้น
คิดหาลู่ทางหาเงินเพิ่มก็เลยไปหาสินค้ามาขายเพิ่ม
ขายต่อเดือนค่อนข้างดีค่ะยิ่งช่วงโควิดยิ่งขายดี
แต่ในทางกลับกันฝั่งสามีของเรากลับมีปัญหา
เขาโดนลดเงินเดือนจากสถานการณ์โควิดเลยบอกกับเขาว่าเอาอย่างนี้
ในช่วงที่เงินเดือนเขาถูกลดสามีสะดวกให้เท่าไหร่ก็เท่านั้น
จนกว่าสถานการณ์จะปกติ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะมีเงิน
ในการดูแลลูกดูแลบ้านต่อเดือนเนี่ยเขาให้เราสองหมื่นบาท
แต่พอมีปัญหาเขาก็ให้แค่เดือนละหมื่นบ้างหลังห้าพันบ้าง
แต่บัวก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้บัวก็มีอาชีพในการค้าขายของบัวด้วย
เพื่อจะได้เอารายรับมาซัพพอร์ตในจุดนี้
ก็ถือว่าโชคดีค่ะที่ลูกเรียนที่บ้านเพราะว่าช่วงโควิดเนี่ย
ต้อง work from home กันแล้วก็เด็กๆเรียนออนไลน์บัวเลยมีเวลาขายของเต็มที่
บัวให้ลูกสาวคนโตคอยดูแลน้องๆตลอดระยะเวลาสองปีที่ผ่านมา
วัวทำงานอย่างหนักเพราะว่าอยากเตรียมเงินให้ลูกในอนาคต
แต่สามีก็ถูกลดเงินและเขาก็เลยลดเงินที่จะเป็นค่าใช้จ่าย

บัวเคยถามเขาว่าตอนนี้สถานการณ์ดีขึ้นหรือยัง
ทำไมบริษัทยังไม่กลับมาเป็นปกติอีกหรือ

ซึ่งเราก็แปลกใจเพราะเราเห็นเขาทำโอทีอยู่ก็บ่อย

พี่สาวแท้ของบัวโทรมาหา

ก็เลยถามว่าให้ไปทำอะไร พี่สาวก็บอกว่าเขามาหาเพื่อนแต่ไม่มีรถกลับ
ต้องขนของเยอะช่วยมารับหน่อย บัวก็เลยตอบตกลงแล้วไปหา
เขาพอบัวไปถึงสิ่งที่ทำให้บัวสะดุดตาคือ อื้อหืออ่านแล้วใจหล่น
เหมือนกันเลยน้องค่ะทะเบียนรถของแฟนบัวค่ะรถของเขา
จอดอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่งซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยแฟนบัวบอกว่า
จะไม่กลับบ้านนะไปเข้ากะแทนเพื่อนแต่ตอนนั้นเนี่ยบัวก็เลย
โทรหาพี่สาวก่อนสักพักพี่สาวก็เดินออกมาจากบ้านเยื้องๆ
กันกับบ้านที่แฟนบัวจอดรถอยู่พี่สาวบอกว่าตั้งสตินะเราก็
งงว่าตั้งสติอะไรพี่สาวไม่ตอบแต่บอกให้บัวไปกดออดบ้าน
หลังที่รถของสามีจอดอยู่ พอบัวไปกดออดปั๊บมีเด็กผู้
ชายอายุราวๆห้าขวบออกมา บัวเลยบอกว่า เอ่อมาหาเจ้าของรถคันนี้
ค่ะ เด็กคนนั้นก็เลยตะโกนเรียกว่าป๊าป๊า หืม คำสั้นๆ แต่บัวตัวชา
เพราะคนที่เดินออกมาคือสามีบัวจริงๆคนที่บอกว่าจะไปเข้ากะ
ซึ่งตอนนี้กำลังทำหน้าที่เป็นพ่อของใครอีกคนหนึ่งอยู่ เขาดูตกใจมาก
บัวพยายามถามเขาว่าเด็กคนนี้คือใครพยายามเอาคำตอบ
แต่เขาบอกว่าให้เรากลับบ้านไปก่อนจนพี่สาวลากบัวออกมาพาบัวกลับบ้าน
พี่สาวบอกว่าเขารู้เรื่องนี้มาประมาณสองเดือนแล้วแต่ยังไม่แน่ใจ
ก็เลยให้เพื่อนลองไปสืบมาให้และก็เป็นอย่างที่เห็นค่ะ
สามีของบัวมีลูกอีกคนและเป็นลูกชายด้วย
หลังจากนั้นหนึ่งวันแฟนบัวกลับมาบ้านเราก็ไม่โวยวายนะคะ
แต่ขอร้องให้เขาพูดความจริงเขาก็เลยสารภาพว่า
เขากับผู้หญิงคนนึงเป็นเพื่อนกันที่ทำงาน
ผู้หญิงคนนั้นรับรู้มาตลอดว่าสามีเรามีครอบครัวแล้ว
คือรักสนุกแต่ไม่ผูกพันแล้วสามีเราก็เล่นด้วย
มีอะไรกันเรื่อยมาจนวันหนึ่งผู้หญิงคนนั้นบอกว่าท้อง
และเป็นเด็กผู้ชายนะ ซึ่งเธอบอกว่าสามีบัวไม่ต้องรับผิดชอบก็ได้
แต่สามีบอกว่าอยากมีลูกชายอยู่แล้วเขาก็เลยตัดสินใจรับผิดชอบทั้งแม่และเด็ก
โดยมีข้อแม้ว่าห้ามให้เรารู้
ตั้งแต่ตอนนั้นสามีก็เลยดูแลทั้งสองบ้าน
และนั่นแหละค่ะคือหนึ่งในสาเหตุที่เขาอยากให้บัวมาทำงาน
เพราะว่าตัวเขามีภาระเพิ่ม เขาเป็นพ่อที่เห็นแก่ตัวมากเลยนะคะพี่อ้อย
จิตสำนึกในการดูแลลูกมันหายไปหมด
ถ้าเราไม่ทำงานลูกจะเอาอะไรกินเขาไม่เคยคิดเลย
เขาผลักภาระให้บัวมันทำให้บัวรู้ว่าเขาเห็นบัวโง่มาตลอด
และด้วยความจริงที่ว่าบัวรับรู้ทั้งหมดแล้ว
ความคิดที่ว่ามีเขาก็เหมือนไม่มีมันเริ่มเข้ามาในหัว
ก็เลยให้เขาเลือกตกลงจะตัดขาดกับฝั่งนู้นหรือตัดขาดจากเรา

เลยบอกว่างั้นแยกทางกันออกจากบ้านบัวไปซะ
เราไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันค่ะแต่เขาไม่ยอม
เขาบอกว่าเขารักเราและลูกมากๆเขาไม่อยากให้ลูกมีปัญหา
ไม่ให้ลูกมีปัญหาไม่ได้แปลว่าทำผิดและปกปิดไว้
และแบบนี้ลูกจะไม่มีปัญหานะคะแต่สำหรับบัว
มีพ่อแบบนี้มันยิ่งเป็นปัญหาและสร้างบาดแผลให้ลูก
บัวพยายามไล่เขาออกจากบ้านแต่สามีไม่ยอม
ยังทำตัวปกติต่อหน้าลูก ซึ่งนับวันบัวยิ่งรังเกียจในการกระทำของเขา
บัวควรจะทำยังไงดีคะพี่อึดอัดใจเหลือเกิน
ไม่กล้าบอกความจริงกับลูกเวลาลูกอยู่กับเรา
เราก็ต้องทำตัวปกติกับสามีบัวไม่มีความสุขมาหลายเดือนแล้ว
อยากให้เขาออกไปจากชีวิตบัวสักที บัวควรทำยังไงดีคะ
บัวแทบจะทนไม่ไหวแล้วค่ะพี่อ้อยคะ
เข้าใจความเจ็บปวดของน้องบัวนะคะแต่ว่าตอนนี้ต้องตั้งสติให้มากที่สุด
เอาจริงนะน้องจะเลิกวันนี้หรือเลิกวันหน้า
ถ้ายังอยากเลิกเดี๋ยวก็ได้เลิกจริงแหละ
แต่ตอนนี้มันมีหลายเรื่องที่เราต้องแคร์โดยเฉพาะหัวใจลูก
เมื่อเราสร้างเขาให้เกิดขึ้นมาเราก็ต้องเป็นบ้านที่อบอุ่นและแข็งแรงที่สุด
ให้เขาได้พักพิงหัวใจคือต้องเรียกว่าดูแลทั้งความเป็นอยู่
และดูแลทั้งความเป็นสุขนั่นแหละ
คือจริงถ้าย้อนกลับไปได้นะคะพี่ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่
กับการที่มีลูกแบบที่ไม่ต้องวางแผนอะไรล่วงหน้า
รอให้ลูกชายมาแล้วก็มีลูกไปเรื่อย
คือคิดแค่ว่าต้องมีสักครั้งนะที่ได้ลูกชาย
ในที่สุดลูกสี่คนเขาก็มีชีวิตและหัวใจนะคะ
ที่พ่อแม่ต้องปกป้องประคองดูแลความเป็นอยู่ดูแลความเป็นสุขให้เขา
คราวนี้สามีดันมานอกใจ เขาไม่ได้ทำร้ายแค่หัวใจเรา
แต่เขาทำร้ายหัวใจลูกไปด้วยนะการที่เขาไม่ยอมไปจากเรา
พยายามทำให้ในบ้านเหมือนปกติเพื่อปกปิดความผิดของตัวเอง
ยิ่งบอกว่าเขารักลูกเป็นเราเราก็ยิ่งโกรธอะ
จริงนะเป็นพี่พี่ฟังอยู่ยังโกรธเลย
คงยิ่งโกรธมากกว่าพี่ทั้งโกรธทั้งโมโห

ถ้าเราไม่รู้ความจริงเองเขาตั้งใจปกปิดความผิดนี้ไปถึงไหนอะคะ
น้องยังอยู่ในช่วงของการทำใจเสียใจเพราะมันช็อกเหลือเกิน
และรวมไปถึงเรื่องของการหมดศรัทธาในคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวของเรา
ที่เขาเห็นแก่ตัวนะจนไม่แคร์หัวใจใคร
คือหมดเสียใจก็ว่ากันไปค่ะเสียใจได้เลยเต็มที่
เป็นใครเจอแบบนี้ก็ร้องไห้ทั้งนั้นแหละ
แต่น้องต้องตั้งสติถ้าเรารับเรื่องนี้ไม่ได้จริง
ลองเปิดใจคุยกับสามีค่ะคุยกันดี
ไม่จำเป็นต้องใช้อารมณ์ประชดประชันหรือแม้แต่การพยายามให้ทางเลือก

เป็นพ่อที่ดีคือการซื่อสัตว์ทั้งต่อหน้าและรับหลัง
ไม่ใช่ไปทำความผิดและปกปิดไว้กลัวลูกสาวเสียใจ
ก็เลยหลอกเขาไว้ด้วยกันไม่บอกมันได้เหรอ
ตกลงเธอจะแก้ปัญหายังไงกับเรื่องนี้นั่งฟังเขาเลยค่ะ
แต่การนั่งฟังเขาเราต้องมีคำตอบกับตัวเราก่อนนะ
ว่าเราอยากให้เรื่องนี้เป็นแบบไหน
ถ้าวันหนึ่งเราบอกว่าเราไม่อยากเป็นสามีภรรยากันแล้ว

ยังไงก็ตามนี่คือความรับผิดชอบที่เกิดขึ้นร่วมกันทั้งชีวิต

สิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบครอบครัวเรา
เขาจะรับผิดชอบแบบไหนไหนลองฟังซิ
ลองคุยกับคนที่สร้างปัญหาซิ

อย่าเอาข้ออ้างว่าเพราะอยากได้ลูกชาย

ว่าเวลามีปัญหาเขาจะใช้วิธีการไหนในการรับมือ
ในเมื่อเขาสร้างชีวิตบริสุทธิ์ขึ้นมา

ลองฟังซิว่าเขาจะตอบว่ายังไง
อีกส่วนหนึ่งความอึดอัดที่น้องมี

เพราะเราอยากให้เขาเลือกในเส้นทางที่เราอยากให้เป็น

วันนี้เมื่อความจริงอยู่ตรงหน้า
เราต้องค่อยกล้ายอมรับความจริงค่ะ

ไม่ได้แปลว่าให้สิทธิ์คนทรยศเป็นคนเลือก

ไม่ใช่อะไรต้องขึ้นอยู่กับเขาทั้งหมด

เดี๋ยวเราจะเอายังไง
ทั้งหมดไม่ได้ขึ้นอยู่กับเขาอย่างเดียว

แค่ต้องหาวิธีในการบอกและคุย

ที่สำคัญตัวน้องเองน้องบัว

วันนี้เอาความรู้สึกรัก

เอาสุขทุกข์ของเราไปผูกขาเขาไว้
เขาขยับไปทางไหนยังไงก็เหยียบความรู้สึกของเรา

แต่ยังไงก็ตามรู้ว่าบัวรักเขา

เพราะในที่สุดการตีมึนของเขา

เพียงแค่ต้องคุยและฟังในมุมของเขาก่อน

ในตอนที่ยังอ่อนแออย่าไปสร้างแผลใหม่

ความเชื่อใจสร้างไม่ง่ายทำลายไม่ยาก
ที่สำคัญลำบากจะเรียกคืน

ถ้าเราไม่ได้เป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว เราสามารถดูแลครอบครัวตัวเองได้ไหม สมมติสมมติก่อน ค่าใช้จ่ายยังไงดีล่ะ พี่ถึงพูดเสมอว่ามีค
ต้องอยู่เป็นโสดให้เป็นนะเพราะไม่รู้ว่าในที่สุดเราจะกลับมาเป็นโสดอีกทีเมื่อไหร่

เราทำมาหากินเองได้ไหมลองคิดคร่าวก่อน

ตอนนี้เราทำด้วยความรู้สึกล้วนค่ะ

สุขุมรอบครอบและหนักแน่นพอ

รับผิดชอบค่าใช้จ่ายของลูกยังไงบอกมา

และไม่ได้เกิดจากการที่กำลังอ่อนแอ
แล้วเดี๋ยวมันจะไปสร้างแผลในอนาคตนะคะ
อย่ารีบไล่เขาไปแล้วมาเสียใจทีหลัง

เป็นแม่อาจจะต้องไปตามเขากลับมาหรือเปล่า

สง่างามน้อยกว่านี้มากเลยค่ะน้อง

อยากตัดเขายังไม่ต้องวันนี้ก็ได้

ผู้หญิงอีกคนนึงไม่รู้สิพี่

เพราะคิดว่าการมีลูกจะดึงคนของเรา
ให้ไปผูกพันกับเขาได้ทั้งชีวิต

พี่เคยเห็นบางคนไม่ได้รักแต่แทงกั๊ก

ก็ถือว่าไม่ได้ชดใช้ความเจ็บปวดให้กับตัวเรานะ

ถ้าอยากเลิกวันหนึ่งได้เลิกอยู่แล้วล่ะ
เลิกแบบแจ้งให้ทราบไม่ได้ขออนุมัติด้วย

คือถ้าไม่มีลูกทุกอย่างจะตัดสินใจได้ไวกว่านี้
เมื่อคนเป็นพ่อทำอะไรไม่เคยคิดถึงหัวใจลูก

ยิ่งต้องคิดแล้วคิดอีกคิดอีก

ไม่ทำร้ายหัวใจลูกซ้ำแล้วซ้ำเล่า
เพราะเราไม่ใช่แค่เมียที่ถูกสามีนอกใจ

ที่ต้องเป็นเสาหลักให้หัวใจของลูกให้ได้

ลูกก็เจ็บปวดอีกแบบหนึ่งเช่นกัน

หนูจะทำยังไงให้ไล่เข้าไปให้ได้
กว่าจะถึงตรงนั้นคิดก่อนถ้าเขาไปเรารับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัวเรายังไง
แผนหนึ่งแผนสองแผนสามแผนสี่ใช้เวลาในการค่อยๆคิดค่อยๆวางแผน
และเวลาที่ว่านี้ได้ผลดีอีกข้อหนึ่งคืออย่างน้อยไม่ใช่ให้ผู้หญิงคนนึง
ถ้าเจตนาเขาจะไม่ดีเขาจะได้ไม่สมหวังเร็วนัก
รักตัวเองเยอะๆรักครอบครัวเรารักลูกๆเยอะๆ
เมื่อเรามีลูกขึ้นมาเป็นสี่สาวรวมคุณแม่เป็นผู้หญิงอีกหนึ่งคน
บ้านเรามีห้าสาวพลังของผู้หญิงแข็งแกร่งเสมอค่ะ
เราต้องมีแรงเราคือทีมเดียวกันคือทีมครอบครัว
รับมือเรื่องนี้อย่างสติค่ะค่อยคุยถามผู้ชายว่าจะเอายังไง
วางแผนคร่าวค่อยเดินไปตามบันไดที่เราวางเอาไว้
แล้ววันหนึ่งวันที่น้องตัดสินใจเลิกจริงต่อให้เขาไม่ยอมเลิก
มีอีกสารพัดวิธีที่จะทำให้เขาเลิกได้ ฟ้องให้เลิกไหม ฟ้องหย่าไหม หรือแม้แต่
คุยกันดีหรือแม้แต่นะไม่ได้เลิกกันอย่างเป็นทางการ
แต่การอยู่ในบ้านความสุขทุกข์ของเราก็เลิกเอาไปผูกขาเขาแล้ว
เขาเดินไปเดินมาเขาทำหน้าที่แค่พ่อของลูก
แต่ไม่ใช่สามีที่เราจะพูดคำว่ารักได้เต็มหัวใจอีกต่อไปนะคะ
นอกใจกันอยู่สองคนก็เจ็บแล้วแต่นอกใจในวันที่มีลูกมันยากกว่านะ
เพราะฉะนั้นก่อนจะทำอะไรให้เกียรติคำว่าพ่อและแม่ที่ลูกเรียกเราด้วย
คำเหล่านี้มีเกียรติอย่าลดเกียรติตัวเอง
โดยการด้อยค่าความเป็นพ่อและความเป็นแม่ในตัวของเรานะคะ
เป็นกำลังใจให้นะคะบัวพี่รู้ว่าน้องกำลังเสียใจ
แต่วันนี้ยิ่งเสียใจยิ่งต้องใช้ใจและสติไปพร้อมกัน
ยิ่งเป็นแม่ยิ่งต้องใช้สติมากกว่าการเป็นผู้หญิงที่ไม่มีลูกหลายเท่านักนะคะ
How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร